ไปต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องแรกของสาวมากกี้ราศีกันบ้างดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมค่ะไม่เป๊ะไม่ปังแถมยังดูจะแป๊กอีกต่างหากนะคะ

กันถึงขั้นที่ว่าสาวมากกี้รับเล่นเรื่องนี้ได้ยังไง
ที่สำคัญพูดถึงฝีไม้ลายมือทางการแสดงเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก
มากกี้ว่ายังไงไปติดตามกันค่ะ
คือประเด็นเนี่ยเขาว่าตัวหนังหรือว่าว่าตัวมากกี้

ฉายรอบสื่อมวลชนไปนะคะ
จากภาพยนตร์เรื่องมหาลัยเที่ยงคืน
สาวมากกี้ราศีได้โอกาสนำแสดงในจอเงินเป็นครั้งแรก
เท่านั้นนะเจ้าตัวติดร่างแหถูกวิจารณ์เรื่องฝีไม้ลายมือทางการแสดงไปด้วย
ซึ่งสาวมากกี้ก็ยอมรับนะคะว่าเป็นเรื่องของรสนิยมในการดูหนังของแต่ละคน
ซึ่งแค่มีคนดูเปิดใจเข้าไปดูหนังที่เธอเล่นก็ดีมากแล้ว
แต่ถ้าสุดท้ายมีคนพูดถึงในทางลบมากกว่าก็พร้อมที่จะปรับปรุงทุกอย่างให้ดีขึ้นค่ะ
ก็มีทั้งคนชอบมีทั้งคนไม่ชอบผสมกันไปเนาะความชอบมันมันเอ่อไม่สามารถที่จะบังคับกันได้ คืออย่างน้อยเขาได้ให้โอกาสเราและเข้าไปดูหนังเรา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชอบ
เราก็ต้องขอบคุณเขาที่ได้ให้โอกาสไปดูเรา คือตอนนี้หนูยังไม่ได้เช็คอะไรเลย หนูยัง
เลยแบบไม่รู้ว่าบวกเท่าไหร่ลบเท่าไหร่แต่ถ้ามีลบเยอะบวกน้อยมันก็ต้องเอาไปปรับปรุงดูไปวิเคราะห์ดูว่าเอ้ยมันพลาดตรงไหนเราสามารถปรับปรุงได้ไหมแล้วเราจะทำให้มันดีขึ้นได้ไหมแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะได้โอกาส
คุณผู้ชมค่ะใจเย็นนะคะเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายเมื่อวันนี้

เป็นหนังผีคอมมาดี้ก็มีความสยองปนความฮานะคะอาจจะเป็นอีกแนวหนึ่ง
คุณผู้ชมก็ลองเปิดใจเข้าไปดูอุดหนุนหนังไทยกันเนาะ
เขาบอกเลยนะว่าการเล่นละครกับเล่นภาพยนตร์มันคนละแบบ
เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยมันต้องใหญ่กว่าแล้ว มันละเอียดกว่า
มันมีความ real มากกว่าแต่ละครมีความ overacting นิดนึง